หลังจากที่กรมการขนส่งทางบกออกประกาศ

มีผู้ประกอบรถตู้นะครับมาติดตั้งเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
รถตู้คันที่เกิดอุบัติเหตุก็พบว่า
ใช้ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ช่วงนาทีสุดท้ายก่อนที่รถตู้โดยสารสาธารณะ

จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตรวม ยี่สิบห้า คน
รถตู้คันนี้ขับมาด้วยความเร็ว แปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และจากการดูข้อมูลย้อนหลังก่อนเกิดเหตุ สามสิบห้า นาที

ใช้ความเร็วเฉลี่ย เก้าสิบจุดห้าเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง

โดยกำหนดการผ่อนระยะงวดสุดท้าย
และจะเชื่อมต่อระบบเข้ากรมการขนส่งทางบก

เบื้องต้นได้เสนอได้มอบข้อมูลรายงานนี้
ให้กับท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผมก็คือความเร็วความเร็วนะ
ขณะเกิดเหตุก็คือ แปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งเป็นความเร็วตามปกติตามมาตรฐานของกรมขนส่งครับผม
เพราะระบบจะส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ทุกนาที
เพื่อส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์
ที่เป็นของเจ้าของเจ้าของผู้ให้บริการ
และส่งข้อมูลต่อไปที่ กรมขนส่ง

นั่นหมายความว่าความเร็วคุณเกิน

จะยิงจากสัญญาณดาวเทียมลงมาที่ตัวรถ
การคำนวณการเคลื่อนที่ในแต่ละกิโลว่า

แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีการมีการดัดแปลงดัดแปลงข้อมูล

ปรับลดเหลือ แปดสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยนั่นหมายความว่า

ทำให้ข้อมูลต่างๆจะรวมไปด้วย
เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนข้อมูลไม่สามารถทำได้
จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที
สำหรับค่าใช้จ่ายการติดตั้งเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งหนึ่งในพนักงานขับรถตู้โดยสารสาธารณะมองว่า
เพราะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่จะช่วยลดอุบัติเหตุ
ขณะเดียวกันต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ความช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายในการติดตั้งบางส่วน

เพราะว่าจำนวนเงินเนี่ยมันบวกไปหลายคัน
ละคันใช่ไหมคันละแปดพันถึงหมื่นหนึ่งใช่ไหมฮะ
ถ้าทางรัฐบาลหรือทางกรมขนส่ง
อาจจะลดให้มันซอฟต์ลงมาสักนิดนึง
เพื่อว่าราคามันจะได้เบาบางลงมาก

ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้

ได้กำหนดข้อบังคับให้กลุ่มรถตู้โดยสารสาธารณะ

สำหรับรถโดยสารสาธารณะประเภทอื่น

รถบรรทุกสาธารณะสิบล้อขึ้นไป
ให้ดำเนินการแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อย
และรถบรรทุกส่วนบุคคล สิบ ล้อขึ้นไป
ติดตั้งครบทุกคันภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน